ช่วงนี้ไปติดตามเรื่องราวของโปรเมเอริยาจุธานุการโปรมือสองของโลก
หลังจากที่เธอนั้นตอนนี้ไปเป็นมือสองของโลกแล้ว
เธอก็หวังว่าจะรักษามาตรฐานของเธอให้ได้
ให้เหมือนกับในปีนี้เพื่อที่จะรักษาผลงานในปีหน้าต่อไป
เพื่อโอกาสในการก้าวขึ้นไปเป็นมือหนึ่งของโลกครับ

เพราะว่ารู้สึกว่าหลายๆอย่างมันไม่ได้แปลว่าที่เกือบร้อยไม่
แล้วก็อะไรที่เรารู้สึกว่ามันยังไม่ดีแล้วเราก็พัฒนาให้มันดีขึ้น
ถือเป็นความสำเร็จอย่างยอดเยี่ยมสำหรับเอริยาจุธานุการ

โดยในจำนวนนี้เป็นการได้แชมป์สามรายการติดต่อกัน

พร้อมทั้งคว้ารางวัลนักกอล์ฟยอดเยี่ยมแห่งปีมาครอง
จากนี้โปรเมยังได้รับฉายาจากแฟนกอล์ฟต่างแดน
ซึ่งหมายถึงพื้นที่ทางทหารของสหรัฐอเมริกา
ที่มีข่าวลือในเรื่องการวิจัยมนุษย์ต่างดาว

เพราะเห็นว่าผลงานของโปรเมไม่ต่างจากมนุษย์ต่างดาวนั่นเอง

โปรเมก้าวเข้าสู่อาชีพด้วยการเทิร์นโปร
ก่อนจะสั่งสมประสบการณ์ด้วยการคอลิไฟล์
และทะยานมาเล่นในทัวร์อย่างเต็มตัวเมื่อปี สองพัน
ซึ่งในฤดูการแรกนับว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
เมื่อโปรเมต้องพบอุปสรรคและความท้าทายอย่างมากมาย
จนไม่สามารถผ่านการตัดตัวติดต่อกันถึง สิบ รายการ
ก่อนจะเรียกความมั่นใจกลับมาในปีนี้
ด้วยการคว้าแชมป์แรกในเดือนพฤษภาคม
และแม้ว่าอาการบาดเจ็บอาจทำให้โปรเม
ต้องถอนตัวกลางคันในศึกโอลิมปิกเกม
แต่ภาพรวม ยี่สิบแปด รายการที่ลงแข่งขัน
ถือว่าทำได้อย่างคงเส้นคงวา
จนทำให้เธอขยับจากอันดับเลขสองหลัก
ขึ้นมาเป็นมือสองของโลกเมื่อจบฤดูกาล
ก็คงเป็นเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้นค่ะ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

ได้อย่างที่ตั้งใจได้หรือไม่ ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน